จะพาไปดูอะไรใหญ่กันหน่อย
นี่เล็กไม่ใหญ่เดี๋ยวผมพาไปดูเอง

หลักกิโลเมตรอันเบอร์เริ่มเทิมเลยนะครับ
ที่จังหวัดประจวบคิริขันครับ

ปกติแล้วอยู่ข้างทางนี่อันเล็กนะคะใช่ครับ
อันนี้คืออยู่บนหลังคาเลย โอ้เห็นชัด ถูก ต้องครับแล้วก็อยู่ เกือบเสาไฟฟ้าเลย นะ
หลักกิโลเมตรยักษ์ใหญ่นะครับที่เห็นอยู่มีความสูงหกเมตร
คุณเอาเลขอะไรมาติดข้างบนหรือเปล่า
นี่หลักกิโลเมตรมันเคยเป็นประเด็นมาแล้วนะ

ใจเย็นยังเหลืออีกหลายวันเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องของตัวเลข

เขาบอกว่าสูงหกเมตรกว้างกว่าสองเมตร
ตรงฐานด้านล่างเนี่ยก็สร้างเป็นที่พักเอาไว้

พร้อมกับมีข้อความระบุจำนวนหลักกิโลเมตรว่า
โรงหมอหนึ่งกิโลเมตรโรงพักหกกิโลเมตร
และชุมพร เก้าสิบ กิโลเมตร
ตามหลักการของการเป็นหลักกิโลเมตรที่ถูกต้อง
มันต้องมีการบอกจำนวนระยะทางเอาไว้นะครับ
เขาบอกว่าถูกสร้างขึ้นบริเวณริมถนนสายแยก
เพชรเกษมบ้านปากคลองบ้านฝ่ายน้ำล้น
หมู่ที่สี่ตำบลปากแพรกอำเภอบางสะพานน้อย

จะต้องแวะไปชมความใหญ่ของเจ้าหลักกิโลเมตรนี้นะครับ
โดยผู้ออกแบบสร้างหลักกิโลเมตรก็คือ
นายชมจูรนพฤกษ์พร้อมกับบอกว่า
ต้องการสร้างเอาไว้เพื่อบริการประชาชนที่สัญจรไปมา
และได้รู้จักข้อความหรือคำพูดภาษาถิ่น
ที่เคยนิยมใช้กันในสมัยก่อนครับ
หลังได้รับรู้ ว่าคอมเก่าๆเนี่ยมันมีแล้วมันเพราะด้วยกระทัดรัดด้วย

ข้อความนะครับที่เขียนบนหลักกิโลเมตร
คำว่าโรงพักเนี่ยหมายถึงสถานีตำรวจนั่นเอง

ส่วนข้อความคำว่าโรงหมอ

นี่ก็โรงที่รวมคุณหมอเอาไว้ แล้วก็มีคุณพยาบาลด้วย ค่ะ
จริงดิฉันว่าคนไข้เยอะกว่าหมอนะเดี๋ยวนี้
บางทีน่าจะเป็นโรงคนไข้

เอาล่ะนี่เป็นภาษาพูดพื้นถิ่นนะครับ
ผู้คนในสมัยก่อนนิยมใช้
เนื่องจากเป็นภาษาที่เข้าใจง่ายนั่นเองครับ
นายชมยังบอกอีกว่าถือว่าเป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งนะครับ

ที่สำคัญไม่ว่าใครนะครับที่เดินทางผ่านไปผ่านมา
ก็สามารถมองเห็นหลักกิโลเมตรได้อย่างชัดเจน

พร้อมกับถ่ายภาพเอาไว้เป็นที่ระลึกอีกด้วยนะครับ